ดูหน่อยค่ะเล่นน้ำสงกราน
หาดใหญ่มิดไนท์สงกราน
โอ้โหนี่คนมาเลนะ

เพราะว่าที่ผ่านมาสองสามปีที่ผ่านมาโควิดไง
พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการที่เปิดไปค่ะ
เอาละครับเราจะเริ่มนับ

ใช่วันเปิดงานแต่เอาตรงนะ
คืองานเขาจัดนะพี่เบิร์ตสิบสอง สิบสาม สิบสี่ใช่ป่ะ

สามเออพรุ่งนี้ สิบสี่ แต่เชื่อไหมคนอะไปเล่นกันตั้งแต่แบบโอ้โหช่วงวันอังคารอะไรแบบเนี้ย
งานสงการเขามีสุกดิบด้วยเหรอเล่นก่อน
คือแบบไปจัดแบบเต็มที่มากค่ะ
แล้วบรรยากาศแบบนี้กลับมาเป็นความคึกคืนคึกคัก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย

เมื่อคืนนี้จัดพิธีเปิดตรงถนนเสน่หานุสร
ถนนธรรมนูลวิถีแล้วก็ถนนนิพัฒน์อุทิศสาม

นักท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหชาวไทยก็มา
คนมาเลคนสิงคโปร์ชาวยุโรป
คือมาเล่นน้ำกันแบบสุดอะ
แน่นเต็มความยาวถนนเสน่หานุสรนะคะ

บ้าไม่ได้หรอก
นี่คือเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ

แล้วพอมารอบนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น

แน่นอนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ

มีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเนี่ยมาร่วมเปิดงานเมื่อคืนนี้ด้วย
นักท่องเที่ยวเขาก็เล่นน้ำกันโอ้โห
เล่นกันตั้งแต่เมื่อวันซืน

แล้วจะเล่นยาวต่อเนื่องเลยนะคะ
ใครที่แบบอยากไปเนี่ยไปได้นะกับงานนี้หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์
เขาเล่นกันไปจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็เดี๋ยวเอาแน่นอนยังมีวันนี้มีพรุ่งนี้อีก

เวทีดีเจเอ็มซีมาเพียบแน่นอน

นี่น่าจะเป็นชาวมาเลนะ โอเค

นี่แหละน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาในงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน
แล้วเงินสะพัดไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาท
ผมดีใจกับคนหัดใหญ่ดีใจกับคนใต้นะครับ
ยังไงก็ขอให้เที่ยวสนุกปลอดภัยขายของได้เยอะ
แต่ระวังมิจฉาชีพหน่อยก็แล้วกัน
พกสิ่งของมีค่าทรัพย์สินมือถืออะไรเอามาไว้ข้างหน้าสะพายไว้ข้างหน้าดีกว่า